อีกหนึ่งคนที่ยังหาไม่เจอนะคะป้านิตค่ะ
หนึ่งเดือนกับยี่สิบหกวันแล้วจนตอนนี้ยังหาตัวป้านิตไม่เจอเลย
ไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไงหลังจากที่ครั้งสุดท้าย
เห็นป้านิตอยู่หน้าบ้านมีนายทหารที่ชื่อหมวดโย
ในตำรวจหมวดโยที่ขับรถมารับป้านิตออกจากบ้านไป
แล้วป้านิตไม่ได้กลับมาบ้านอีกเลยในขณะที่วันรุ่งขึ้น
วดโยก็ก่อเหตุฆ่าตัวตายในรถคันที่ขับมารับป้านิตนี่แหละ
หลายคนก็พยายามออกตามหานะคะว่าป้านิตหายไปไหน
ป้านิตปลอดภัยดีไหมแล้วทำยังไงถึงจะเจอตัว
วันนี้ครอบครัวป้านิตก็ยังคงลงพื้นที่ค้นหากันอย่างต่อเนื่องนะคะ
อย่างที่บอกว่ามีการติดต่อขอให้หมอปลามาช่วยอืม
หมอปลาบอกเดี๋ยววันจันทร์ลงพื้นที่มาช่วย มาจริง ๆ ค่ะ
หมอปลามือปราบสัมภเวษีทีมงานของทนายตั้ม
ทนายภัยศาลแล้วกันจอมพลังและเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ปเต็กตึงเจ็ดสิบคนชาวบ้านอีกสามสิบคน
วันนี้ร่วมกันค้นหาป้านิตนะคะไปทั้งหมดสี่จุด
จุดแรกคืออ่างเก็บน้ำสมอใส จุดที่สองคือคลองหลังบ้านพ่อตาหมดโย
จุดที่สามคือร้านอาหารร้าง และจุดที่สี่คือทุ่งนาหลังโรงสีหนองตาแดง
ตรงทุ่งนาหลังโรงศรีหนองตะแดงเนี่ยคือจุดที่หมวดโยอะ
เหมือนขับรถไปจอดทิ้งไว้สักพักหนึ่งอะแล้วก็ลงมาจากรถแป๊บนึง
ไม่รู้ทำอะไรสักอย่างเพราะว่ามองไม่เห็น
หลังจากนั้นก็ขึ้นรถแล้วก็ขับออกมาอีกครับก่อนลงพื้นที่ก็มีการประชุมทีมกันนะคะ
วางแผนค้นหาแบ่งกันเป็นกลุ่มกลุ่มกระจายตามพื้นที่ที่
ครอบครัวของป้านิตสงสัยมีทั้งทางบกมีทั้งทางน้ำ
ซึ่งวันนี้เนี่ยปเต็กตึงเตรียมนักประดาน้ำมาสี่สิบคน
แล้วก็เรือท้องแบนอีกหนึ่งลำไปดูจุดแรกกันก่อนนะคะ
อันนี้คือจุดที่เอ่อที่นาเมื่อกี้นะคะ
ที่บอกว่าหมวดโยลงมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่ามองไม่ค่อยชัด
จุดแรกที่เขาไปคืออ่างเก็บน้ำสมอใสนะคะ
ตรงนี้เนี่ยตำรวจชุดสืบสวนสพเมืองลบบุรีและญาติญาติ
เคยสงสัยว่าป้านิตอาจจะถูกทำร้ายและถูกทิ้งลงในอ่างเก็บน้ำนี้หรือเปล่า
เพราะมันเป็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่แต่สุดท้ายเนี่ยก็ตัดสถานที่นี้ออกไป
เพราะว่ามันอยู่นอกเส้นทางที่ได้มาจากกล้องวงจรปิดนะคะ
แต่ญาติยังสงสัยอยู่ก็เลยให้นักประดาน้ำลองงมดู
ตั้งแต่เที่ยงถึงเที่ยงยี่สิบสามนาที
ครับ สอบถามนักประดาน้ำบอกว่า ความลึกของอ่างเก็บน้ำเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ เมตร
ใต้พื้นน้ำยังพอมองเห็นก็ไม่เห็นสิ่งผิดปกติอะไรคือน้ำไม่ได้ขุ่น
จุดที่สองค่ะไปที่คลองหลังบ้านพ่อตาหมวดโย
ตรงนี้เนี่ยชุดสืบสวนได้ข้อมูลเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ว่ารถหมวดโยขับผ่านเต็นต์รถมุ่งหน้าไปแยกบางงาตอนเที่ยงห้าสิบแปดนาที
ก่อนจะกลับมาผ่านหน้าเต้นรถจุดเดิม
ตอนบ่ายโมงสี่สิบห้านาทีมุ่งหน้าแยกท่าวุ้ง
ปรากฏว่ามันมีช่องว่างที่หมวดโยหายตัวไปเนี่ยสี่สิบเจ็ดนาที

มันไปหยุดอยู่ที่คลองหลังบ้านพ่อตาหมวดโยค่ะ
ตำรวจเลยสงสัยว่า สี่สิบเจ็ด นาทีนั้น หมวดโยทำอะไรกับป้านิตหรือเปล่า
อาจจะทำร้ายเอาศพไปฝังไปถ่วงหรืออะไรยังไงหรือเปล่า
ตรงนี้เป็นคลองที่มีลักษณะเป็นตลิ่งลาดชันนะคะ
กว้างสิบกว่าเมตรลึกสามเมตรสองฝั่งเป็นบ้านคน
ตรงนี้ใช้นักประดาน้ำห้าคนงมค้นหาเป็นหน้ากระดานเรียงกันไปเป็นแผ่นเลย
ค้นหาอยู่ ยี่สิบหก นาทีตั้งแต่บ่ายโมงยี่สิบห้าถึงบ่ายโมงห้าสิบเอ็ดนาที
ไม่เจออะไรก็เลยยุติการค้นหา จากนั้นไปต่อจุดที่สามค่ะ
ร้านอาหารร้าง ที่นี่มีบ่อน้ำอยู่ด้านล่างด้วย ครับ
อืมบรรยากาศโดยรอบก็เป็นป่าดูแล้วมันก็อะมันก็ดูมีความเป็นไปได้
เจ้าหน้าที่สามีป้านิตและหมอปลาก็กระจายกำลังปูพรมค้นหาด้วยกันเดินเท้า
ให้นักประดาน้ำลงค้นหาด้วยเหมือนกัน ไม่เจออะไรค่ะ ไม่เจอนะฮะ
สามจุดแล้วไม่เจออะไรเลยจริงจริงสุดท้ายเอ้าไปดูจุดที่สี่
เพราะจุดนี้หลายคนสงสัยที่สุดคือทุ่งนาหลังโรงศรีหนองตาแดง
ครอบครัวบอกว่าตรงนี้มีความเป็นไปได้มากที่สุดที่หมวดโยจะเอาร่างป้านิตไปทิ้งไว้
เพราะมีชาวบ้านเห็นหมวดโยขับรถเข้ามาแล้วก็จอดอยู่ที่บ้านร้างสามสิบนาที
ก่อนจะออกไป ตรงนี้เนี่ยเป็นทั้งทุ่งนาและบ่อน้ำ
จุดนี้ใช้กู้ภัยสี่คนนะคะลงงมที่เบาะน้ำ
ต้องสงสัยที่อยู่ห่างจากบ้านร้างที่ชาวบ้านเห็นรถหมวดโยจอดอยู่สองร้อยเมตร
บ่อน้ำกว้างมากค่ะหนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อยเมตรนะคะ
ลึกและลาดชันจุดลึกสุดเนี่ยสิบแปดเมตรได้ โอ้โห
กู้ภัยก็ต้องงมกันเป็นหน้ากระดานเหมือนกันนะคะ
ไปที่ความลึกเกือบห้าเมตรใช้เวลาอยู่ครึ่งชั่วโมง
ไม่เจออะไรเลยค่ะ กู้ภัยก็ไม่ย่อท้อนะ
ขึ้นมาแล้วไปงมอีกบ่อนึงที่อยู่ถัดจากบ่อแรกไปสองร้อยเมตร ครับ
ไม่เจอจริงจริง ไม่เจออะไรเลย โอ้โห
งมแล้วสี่จุดเดินหาแล้วสี่จุด ไม่เจออะไรเลยจริงอะค่ะ
นี่ป้านิตแกไปอยู่ไหนเนี่ย อ่า ไม่รู้เลย
ได้คุยกับชาวบ้านคนที่บอกว่าเห็นรถหมวดโยมาจอด ครับ
เธอเล่าบอกว่าตอนนั้นกำลังตากผ้าอยู่ก็เห็นรถกระบะหมวดโยขับผ่านไป
ก็ยังแปลกใจอยู่ว่าเอ๊ะรถใครไม่เคยเห็นมาก่อนไม่คุ้นตาเลย
เพราะว่าลักษณะที่รู้ว่าไม่คุ้นตาเพราะมันเป็นรถใหม่แล้วเป็นทะเบียนประมูล
หลังจากนั้นก็ไม่รู้แล้วว่ารถคันนี้ขับออกไปที่ไหนยังไง
แต่มีชาวบ้านเห็นว่ารถหมวดโยไปจอดที่บ้านร้างก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจอดทำอะไร
เพราะไม่เห็นคนลงมาครับจนมารู้ข่าวก็เลยคิดว่า
หมวดโยขับมาทิ้งศพหรือเปล่าเอามาทิ้งในบ่อน้ำแน่เลย
มันมีสองบ่อ แล้วตรงนี้ก็อยู่ใกล้บ้านหมวดโยด้วย
สองกิโลเมตรก็ถึงแล้วแถมยังเข้าออกได้สองทาง
เขาบอกว่าเขาเห็นว่ารถใครมาจอดนานเลยตรงบ้านล้างเพราะมันไม่มีบ้าน
มันไม่มีคนอยู่เขาก็เลยขี่มอไซค์ไปดูแล้วเขาวิดน้ำอยู่ตรงแถบตรงนู้นด้วย
เขาก็เลยขี่ไปดูเขาก็มองเห็นว่าเออเนี่ยรถคันนี้มาจอด
เห็นใครบนรถไหม ไม่ได้สนใจเขาบอกเห็นแค่รถ เห็นแค่รถอะค่ะจอดอยู่
ใช่ค่ะแต่ทะเบียนนี้เลยทะเบียนเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งนี่เลยเขาก็ย้ำนะ
เพราะว่าคาดว่ามันมันเป็นตรงนี้มันหลบมันหลบกล้องได้ไงคะ เส้นทางเนี้ย
มันไม่มีกล้องวงจรไงเราก็คิดว่ามันเป็นไปได้ไหมถ้ามันจะเอามาทิ้งแถวนี้
เพราะว่าเขาเป็นคนแถวนี้ไงคิดว่าไม่บ่อน้ำก็ฝังดินบริเวณที่มันไม่มีคนอะ
เพราะช่วงนั้นจะไม่มีคนเลยนะคะช่วงก่อนสงการนะช่วงวันที่สิบเอ็ดสิบสอง
เพราะว่าเขาหยุดรถวิ่งกันหมดเลยก็จะมีรถบรรทุกวิ่งตรงทางที่เข้ามาเมื่อกี้เนี่ย ขณะที่ร้อยตรีนพรัตน์สังวรนะฮะซึ่งเป็นสามีของป้านิต แล้วก็ลูกสาวคือนางสาวธิดารัตน์เนี่ยบอกว่าวันนี้ออกวันนี้ก่อนออกจากบ้านก็ขอพรอธิษฐานขอให้เจอป้านิตอ่าไม่ว่าจะเจอแบบไหนก็แล้วแต่เนื่องจากการค้นหาวันนี้ตรงกับวันคล้ายวันเกิดของป้านิตด้วยนะฮะ
หวังว่าจะเจอร่างของป้านิตเพื่อเป็นของขวัญวันเกิดเกิดวันเดียวกันของระหว่างพ่อกับลูกเนี่ยนะฮะก็
แล้วไม่เจอนะครับวันนี้ไม่เจอนะครับแต่ทางครอบครัวบอกไม่
ท้อนะจะไม่หยุดค้นหา ก็จะหาต่อไปได้กำลังใจจาก สื่อ ค่ะ
มวลชนจากประชาชนที่ตามข่าวหรือหมอปลาที่มาวันนี้ทนาย
ภัยศาลด้วยนะ คุณกันจอมพลังด้วย คุณกันที่เป็น ใช่ค่ะ
คนสนิทของร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า กู้ภัยก็มาช่วยตั้ง ค่ะ
แต่เกิดเรื่องเนี่ยทางสามีกับลูกสาวบอกไม่เคยฝันถึง
นิดเลยนะฮะ ซึ่งมันก็ยังแปลกอยู่คิดว่าตอนนี้ร่างของ
ป้านิตน่าจะถูกหมวดโยสะกดวิญญาณเอาไว้หรือเปล่า เพราะ
หมวดโยเนี่ยเป็นคนชอบเล่นพระอาจจะมีคาถาอาคม ส่วนการ
ก่อเหตุคาดว่าคงมาจากที่หมวดโยไม่มีเงินใช้หนี้ป้านิต
ที่ติดค้างอยู่สองล้านหนึ่งเงินที่ยืมไปพร้อมกับดอกเบี้ย
ก็คงจะออกอุบายมารับป้านิตเพื่อไปฆ่าล้างหนี้ เชื่อว่า
วดโยต้องไม่ได้ก่อเหตุคนเดียวต้องมีคนอื่นช่วยด้วยเพราะ
ความจริงแล้วหมวดโยเนี่ยโตเล็กกว่าป้านิตถ้าจะยกร่างป้านิต
ลงจากรถหลังจากทำอะไรป้านิตไปแล้วเนี่ยต้องมีคนช่วย แล้ว อืม
ตั้งแต่เกิดเรื่องมาเนี่ยอันนี้ทางครอบครัวฝั่งป้านิตเขาบอก
นะ ทางฝั่งภรรยาของหมวดโยเนี่ยไม่เคยติดต่อมาพูดมาคุยเพื่อ
แสดงความรับผิดชอบอะไรเลย
เกิดเรื่องมาผมไม่เคยพบไม่เคยคุยกับเขาเลยครับ เขา ติดต่อไหม
ก็ไม่ติดต่อมาครับ ตรงนี้เราเราคิดว่าเขาจะมีส่วนรู้เห็น
หรือว่ามีส่วนอะไรไหมครับผม อันนี้ในความคิดของผมผมก็ไม่
แน่ใจแต่แต่ความคิดลึกผัวเมียกันก็จะรู้มีส่วนรู้เห็น
นะครับ ก่อนหน้านี้ป้านิตเคยมาเข้าฝงเข้าฝันมาบอก
ไม่มาครับ เหตุผลที่ไม่มาเข้าฝันเพราะอะไรครับคุณพ่อ กลัว
ซื้อขายแลกซื้อขายเกี่ยวกับเช่าพระอะไรเขาน่าจะมีของหรือทำอะไรไว้สักอย่างครับเพื่อสะกดวิญญาณเนี่ย ผมคิดอย่างนั้นครับ การไปดูหมออะไรมา
ดูเรื่อยครับ หมอหมอที่ไหนดีๆมาก็ดูหมดครับ
เขาบอกว่าไงเขาบอกว่าให้จุดทูบสามสิบหกดอกเพื่อบอกหมดโย
ให้ปล่อยดวงวิญญาณของภรรยาผม
แล้วก็จะได้พบให้มาพบลูกพบอะไรอย่างนี้

แล้วก็จะได้ไปบอกว่าคนร่วมกระบวนการเป็นใครบ้าง

แสดงว่าคุณพ่อคิดว่าไม่ได้มีคนเดียวใช่ไหมครับ
ครับแน่นอนครับคนเดียวทำไม่ได้หรอกครับ
คือการค้นหาป้านิตแล้วก็คดีนี้ที่มาไล่ตามหากันอีกครั้งนึงเนี่ย
ทางลูกสาวของป้านิตเนี่ยไปขอความช่วยเหลือจากทนายตั้มก่อน
แต่ตอนนั้นบอกว่าแจ้งความตำรวจแล้วล่ะ
แต่เหมือนกับคดีไม่คืบอะไรประมาณอย่างนี้
แล้ววันนี้ ทางหมอปลาทนายภัยศาลก็พาทีมมาช่วย
คือไม่ใช่มาเรื่องเล่นลับอะไรอย่างเดียวนะฮะ
ทีมกู้พงกู้ภัยนักประดาน้ำมาช่วยหาป้านิตด้วย
ไปต่างประเทศติดภารกิจไปต่างประเทศ
ก็เลยส่งทีมงานมาช่วยหมอปลาตรงนี้
หมอปลานะฮะลงพื้นที่หาวันนี้ไม่เจอเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
คือหมอปลาบอกว่าก่อนอื่นต้องขอบคุณกู้ภัยแล้วก็ทีมงานทุกคนก่อน
ทั้งส่วนกลางจากกรุงเทพหรือว่าในพื้นที่ของจังหวัดลบบุรีด้วยที่มาช่วยกัน
ทุกคนเนี่ยมาหากันแบบโอ้โหด้วยใจจริง
ค่ะ การลงพื้นที่วันนี้หมอปลามือปราบสัมภเวษีบอกว่า
พอมาเห็นพื้นที่จริงแล้วเนี่ย ยอมรับตรงนะ
ว่าเป็นไปได้ยากมากในการจะหาป้านิตเจอ
ถ้าเกิดหมวดโยทำอะไรป้านิตแล้วก็เอาร่างเอาศพไปซ่อนนะ
ค่ะมันเหมือนงมเข็มในมหาสมุทร

เนี่ยค่ะก็บ่อสุดท้ายจุดที่สี่อะกว้างหนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อยอะ
แล้วถ้า ไม่ใช่สระ น้ำก็โอ้โหป่าเขาพงหญ้าทั้งนั้นคุณรัชพร ฟินไปไหนที่

หมอปลาบอกเหมือนงมเข็มในมหาสมุทร
ส่วนตัวแล้วเนี่ยหมอปลาเชื่อว่าป้านิตน่าจะถูกฆ่าแล้วเอาศพไปฝังดินมากกว่า
เพราะถ้าเกิดหมวดโยเอาศพป้านิตโยนลงน้ำเนี่ยป่านนี้น่าจะลอยขึ้นมาแล้ว

ส่วนเรื่องสัมผัสลี้ลับอะไรต่างเนี่ย
หมอปลาบอกว่าจากการลงพื้นที่วันนี้จุดทุกจุดที่ไปนะฮะ
ยังไม่สัมผัสถึงสื่ออะไรเลยนะครับ
ไม่มีน้ำตาไหลหาว
เชื่อว่าป้านิตอาจจะถูกพันธนาการก็ได้
ถ้าเกิดถูกโยนลงน้ำอาจจะถูกถ่วงเอาไว้
แล้วไม่ลอยขึ้นมาหรืออาจจะถูกสะกดวิญญาณเอาไว้ด้วยก็ได้
ถึงไม่มาเข้าฝันคนในครอบครัวเลย

ที่มีร่างทรงมาบอกครอบครัวป้านิต
ให้จุดทูบจะเป็นพันดอกหมื่นดอกล้านดอก

มาระดมกันค้นหาดีกว่า
เพราะควันทูบเนี่ยคงไม่ช่วยให้เราเจอป้านิต
ผมเชื่อว่าเขาน่าจะฝังดินมากกว่า

ผมเชื่อว่าเขาน่าจะถูกการพันธนาการไว้

คือทางแก้มันมีครับ

มันไม่สามารถสื่ออะไรได้เลยครับ

ก็บอกแล้วว่าเคสเนี้ยคนที่
ความสำคัญคืออาสาและพี่น้องประชาชน

ไม่ใช่หมอปลาหรือกันหรือทีมทนายตั้ม
แต่คนนี้สำคัญกว่าพวกผมด้วยวันนี้

ก็ได้คุยกับลูกสาวป้านิตลูกสาวป้านิต

ตรงที่วงจรปิดจับภาพหมวดโย

ให้เอาให้ตำรวจไว้เป็นหลักฐานนี่เนี่ย

ตรงนี้จะไปเจอตรงจุดที่
ท่านผู้ชมจำภาพจากกล้องวงจรปิดได้ใช่ไหมฮะ

ใช่ที่ไปจอดแล้วก็เดินลงมาจากรถนะคะ
แล้วอ้อมท้ายรถเดินไปฝั่ง

นี่นี่นี่ ก่อนจะเดินย้อน

จุดนี้แหละ ซึ่งตรงเนี้ยพอเห็นภาพ
กล้องวงจรปิดเนี่ยทางครอบครัวเขาก็เลย
ไปหาแถวข้างทางแล้วไปเจอถุงมือ ไปเจอถุงมือ
ก็เลยเอาอันนี้มามอบให้กับคุณกันจอมพลังนะคะ

ตำรวจสพลบบุรีทำงานกันอย่างเต็มที่จริง
แม้ว่าวันนี้ความหวังในการพบป้านิตจะมีแค่หนึ่ง

มันก็ยังเป็นความหวังที่ยิ่งใหญ่สำหรับครอบครัว

ที่เจออยู่ตรงจุดที่รถหมวดโยไปจอด

แต่ก็เก็บไว้ก่อนไงไม่แน่มันอาจจะเป็นเบาะแสก็ได้

เบื้องต้นนะคะจากการสอบถามตำรวจ
ถึงจุดที่สี่ตรงหลังโรงศรีหนองตาแดง
ที่บอกว่ามีชาวบ้านเห็นหมวดโยเอารถมาจอดที่บ้านร้างค่ะ
ตำรวจบอกว่าหมวดโยขับรถมาจอดจริง

หลังเกิดเหตุที่ไปรับป้านิตหนึ่งวัน

แต่ว่าวันที่สิบเอ็ดวันที่ไปรับป้านิตอะ
ไม่พบว่ารถหมวดโยขับเข้ามาตรงนี้นะคะ อืม อ่า